อะไรมีคนระบายใช่ไหม ระบายบนรถเหรอ
ระบายบนรถระบายหนักซะด้วยเขาว่ากันว่าห้ามอะไรก็ห้ามได้
แต่ห้ามคนปวดท้องหนักปวดท้องอึมันห้ามไม่ได้
เป็นการถ่ายหนักที่แพงที่สุดก็ว่าได้ เสียเงินไปเกือบหมื่น
ผู้ชายคนหนึ่งเขาเป็นช่างซ่อมขี่รถจักรยานยนต์
หลังจากซ่อมเสร็จนะฮะกำลังขี่รถจักรยานยนต์จะลงฟุตบาท
แต่ระหว่างนั้นไปเจอเทศกิจพอดีอ้าวคุณขับรถบนฟุตบาท
คุณทำผิดกฎจราจรยึดรถกำลังจะยกรถไปขึ้นรถกระบะเทศกิจ
แต่คนขี่รถเขาบอกว่าเขาปวดท้องมากปวดท้องอืดมากไม่ไหวแล้ว

สุดท้ายก้อนเบอร์เลอร์เลยครับอยู่ในรถของเทศกิจครับ
ก็บอกแล้วไงว่าปวดคลี่ไงก็ในเมื่อเทศกิจไม่เชื่อ
ตาเลยอะ เกิดมาไม่เคยเห็นคนทำธุระหนัก

ก็แบบโอ้โหต่อหน้าต่อตาทุกคนอะเออดูสิฮะ
ก็เป็นเรื่องเป็นราวกันใหญ่โต
เมื่อวานนี้คือต่างฝ่ายต่างไม่ยอม

ว่าเอาก็คุณผิดคุณไปขี่รถบนทางเท้าเขาก็ต้องยึดรถไง

ต้องทำตามหน้าที่เป็นเทศกิจของเขตมีนบุรีนะ
ก็ยื้อยุดกันฉุดกระชากันแป๊บนึงเพราะหนุ่มคนนี้ก็บอกว่า
ก็ผมปวดท้องไม่ไหวแล้วผมปวดท้อง
ทำยังไงดีเทศกิจจะเอารถใช่ไหมเอาไปเลย
พ่อหนุ่มคนนี้ก็เลยไปเปิดรถของเทศกิจเปิดข้างหลังนะฮะ
ถอดกางเกงปุ๊บถ่ายเลยครับ
แป๊บเดียวไม่กี่วินาทีเลยคุณผู้ชมกองเบอร์เลอร์เลยฮะ

ต้องขออนุญาตเบอร์ภาพบางท่านกินข้าวเช้าอยู่เนอะเจ็ดโมงนะฮะ

หนึ่งร้อยเก้าสิบอยู่ที่เขตมีนบุรีกรุงเทพ
นะฮะทีมข่าวก็เลยโทรไปถามคุณไพโรธ

ได้ใจความว่าคือขณะที่เจ้าหน้าที่เขาไปออกตรวจเนี่ย
เพราะว่าจุดนี้โอ้โหประชาชนร้องเรียนบ่อย
เพราะรถจักรยานยนต์ชอบไปขี่บนทางเท้า

อ๋อนะฮะชาวบ้านร้องเรียนบ่อย
พอไปถึงโอ้โหก็ไปเจอรถจักรยานยนต์คันนี้แหละ
จอดอยู่บนทางเท้าก็เลยประกาศหาเจ้าของ
เอาใครเป็นเจ้าของคนนี้มามาคุยกันหน่อย
เดี๋ยวต้องยึดรถนะคุณไปขี่บนทางเท้าไม่ได้นะ

ระหว่างนั้นกำลังจะยกรถขึ้นท้ายกระบะของเทศกิจ

ซ่อมเสร็จไปซ่อมอันนี้มานะฮะ
แล้วก็ยื้อยึดกันอยู่แป๊บหนึ่งนะฮะ

ก็ผู้ชายคนนี้เขาบอกว่าเขาปวดท้อง

เออข้ออ้างทำให้แบบตัวเองจะหลุดพ้นข้อหาอะไรหรือเปล่า
มาอ้างปวดท้องเขาก็ไม่เชื่อไงนะฮะ

เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าลงมาจากรถก่อน

เดี๋ยวขอยึดรถก่อนสุดท้ายหนุ่มคนนี้นะ

ถอดกางเกงแล้วก็ไปเปิดประตูของเทศกิจ
แล้วก็นั่นนะฮะถ่ายอุจจาระในรถอย่างที่เห็นเลย

ไม่คิดว่าผู้ชายคนนี้จะมาทำอะไรแบบนี้ถามว่าคุณทำอย่างนี้ทำไมหนุ่มผู้ก่อเหตุก็ตอบว่าขออนุญาตนะก็ผมปวดขี้อะ มันไม่ไหวอะนะครับ
สุดท้ายเหตุการณ์นี้เทศกิจก็เลยต้องยกรถจักรยานยนต์คันนี้ขึ้นท้ายกระบะไปที่สำนักงานเขตมีนบุรี ส่วนหนุ่มคนขี่เนี่ย นะฮะเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าพ่อหนุ่มคนนี้ตอนแรกเดินหนีไปก่อน
แต่ว่าตามตัวมานะตัวเองก็มีการขอโทษเจ้าหน้าที่
แล้วก็ไปดำเนินการปรับปรับทั้งในส่วนของกฎหมายจราจร

โดนไปสองข้อหาเป็นการถ่ายหนักที่ต้องจ่ายเงินแพงที่สุดก็ว่าได้
ข้อหาแรกมันเป็นข้อหาที่ห้ามไม่ให้ผู้ใดจอด
หรือว่าขี่รถยนต์รถจักรยานยนต์
ข้อหานี้ปรับ ห้าพัน บาท อันนี้คือความผิดที่เขาทำ

ที่เทศกิจจะมาจับเนี่ยจับข้อหานี้ ห้าพัน บาท
แต่โดนอีกข้อหานึงมันเป็นข้อหาคือห้าม
มีให้ผู้ใดไปถ่ายอุจจาระหรือปัสสาวะลงในที่สาธารณะ

โอ้โหหมดกันค่าลงค่าแรงที่ไปซ่อมกันมา
คุณบอกว่าอะไรนะเป็นการอุจจาระที่แพงที่สุด
ถูกต้องเราเข้าห้องน้ำสาธารณะบางทีก็ห้าบาทสิบบาท
อันนี้ เบ็ดเสร็จแล้วเจ็ดพัน
เออเสียน้อยเสียมากเสียยากเสียง่ายเนอะ
แต่ว่าเหตุการณ์นี้ทำให้คนในโลกโซเชียลพูดถึงกันมากว่า
อย่างที่เราคุยกันโอ้โหนี่เป็นการถ่ายอุจจาระที่แพงที่สุดเลย

อยากจะได้เลขบัญชีเจ้าของรถจักรยานยนต์
อยากจะช่วยไปออกค่าถ่ายให้เขา เห็นใจ
เห็นใจมาโดนจับแต่ปวดท้องเข้าใจคนปวดท้องไง
แต่ว่าสายตัวเลขก็แบบอุ๊ยไหนผมขอดูรถข้างรถเทศกิจหน่อย

คืออย่างนี้คืออย่างนี้มันมีความเชื่อที่ว่าถ้าเกิดว่าใครฝันว่าไปจับอุจจาระเนี่ย

แต่ประเด็นนอกจากพ่อหนุ่มคนนี้ไปจ่ายค่าปรับแล้วนะ

เทศกิจบอกว่าไปล้างรถให้ผมด้วย

เจ้าหน้าที่เทศกิจยังกล้านั่งอีกเหรอ โอ้โห
ว่าต้องใช้เวลาในการกำจัดกลิ่นพอสมควร ค่ะ
อย่าทำแบบนี้เลยค่อยคุยกันนะคะ
มรวยกันได้ก็ว่ากันไป
แต่ว่ากฎหมายก็ต้องว่าไปตามกฎหมายด้วยนะคะ